โดยตอนนี้เนี่ยพี่ตูนกับทีมงานก็วิ่งในเซตที่สองเรียบร้อย
เข้าไปในพื้นที่ของอำเภอขานุวรรลักษบุรีในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
แน่นอนไปที่ไหนประชาชนก็ออกมาให้กำลังใจแน่นขนาดทุกที่นะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันกับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เกาะติดโครงการวิ่ง เก้า คนละ เก้า รายงานสดมาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
โดยการต้อนรับในจุดพักที่สองก็มีประชาชนออกมาให้กำลังใจกันอย่างหนาแน่นนะครับ
จุดนี้เองเป็นจุดที่ถือว่าเป็นประตูภาคเหนือชัดเจนเลยทีเดียวครับ
โดยการวิ่งเซตที่สองตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจากตลาดหนองขี้วัวนะครับจังหวัดนครสวรรค์
ถึงองค์การบริหารส่วนตำบลสลกบาทอำเภอขานุวรักษ์บุรีนะครับจังหวัดกำแพงเพชร
ด้วยระยะทางประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร
วิ่งไปตามถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดนครสวรรค์
และทีมงานเก้าคนละเก้าตั้งแต่ช่วงเช้าโดยตูนได้หยุดทักทายผู้สูงอายุและเด็กนักเรียนที่มายืนรอ
ให้การต้อนรับก่อนไปโรงเรียนริมถนนนะครับและได้พูดให้กำลังใจน้องๆนักเรียนด้วย
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศและมีสีหน้ายิ้มแย้มสดใสนะครับแม้ว่าอากาศจะเริ่มร้อนขึ้น
และได้หยุดพัก ขอไปครับและได้และได้หยุดทักทายประชาชนที่คอยมาให้กำลังใจเป็นช่วงๆโดยได้ขึ้นเวทีเล่นฮูลาฮูปกับเด็กๆอย่างเป็นกันเอง
ก้อยรัชวินแฟนสาวและเต๋าสมชายนะครับได้ขึ้นไปถ่ายรูปเช็คอินเพื่อเป็นที่ระลึกด้วยครับ
เพื่อบริจาคสมทบทุน สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่เห็นตูนวิ่งมาถึง และทีมงานทุกคนก็วิ่งมาถึงจุดนี้ครับ
สำหรับการวิ่งเซตที่สองของตูนบอดี้สแลมจากตลาดชุมชนหนองขี้วัวถึงองค์การบริหารส่วนตำบลสลกบาทจังหวัดกำแพงเพชรนี้นะครับด้วยระยะทาง สิบเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งหากรวมระยะทางวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลาตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด กิโลเมตรแล้วครับและมียอดบริจาคเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทแล้วครับ สำหรับในช่วงบ่ายนะครับตูนก็จะ
การเริ่มต้นเทป๓นะครับก็ตอนนี้ยังพักอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของการวิ่งเพื่อเสพ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศครับพยุงศักดิ์การสงเกตข่าวท้าทาทีวีรายงานสดจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ